ข่าวนี้ห้ามพลาด
ไม่กลัวผ้าเหลืองเข้าสิงพระสงฆ์นานยี่สิบปี
ขออาจารย์มือดีไล่วิญญาณออกไป
ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ข้อความไลน์คุณผู้ชมอย่าลืมส่งกันมานะครับ

ส่งข้อความไลน์มาแสดงความคิดเห็นกัน
เอ๊ะเท่าที่เคยได้ยินมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะ

ส่งกันมาเพื่อแสดงความคิดเห็นในแต่ละข่าวที่เราน่ะ

อยากอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นแหม

ยังมีอยู่ค่ะในสังคมไทย

มาเล่นมาตีกันแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อน

ทราบ
โอ้โหจะบอกไว้ก่อนนะ
คนที่เขาต้องถ่ายคลิปนี้คือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน

ที่จะต้องออกมาแล้วก็แอบถ่ายกับพฤติกรรมของ
เหล่าบรรดาวัยรุ่นเลือดร้อน
ให้เดานี่อยู่ชั้นสองของบ้าน

คือช่วงเวลานั้นชาวบ้านเขานอนหมดแล้วแต่อยู่นะครับก็มีลักษณะเหมือนกับเป็นวัยรุ่นนะครับ
แล้วเป็นคู่อริต่างสถาบันเขาว่ามาแบบนั้นนะ
ขับมอเตอร์ไซค์กันมากลุ่มใหญ่แล้วก็ลากอาวุธกันแบบลากกันแบบกับพื้นอะ
ให้มันมีเสียงดังแบบนั้นนะครับมาหมดนะฮะ
มีดด้ามยาวไม้ระเบิดขวดยกพวกไล่ตีกันกลางถนน
โอ้โหบางคนนะก็คือวัยรุ่นที่แบบลักษณะเหมือนว่าสู้ไม่ได้
ก็หนีอะสิหนีไปหลบซ่อนอยู่ในซอยข้างบ้านคน
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็วิ่งไล่ตามมาโอ้โหเสียงมันดังวุ่นวาย

เอาคลิปนี้เป็นคลิปแรกคลิปที่สองมีอีก
เพราะเรื่องมันไม่จบแค่นี้ง่ายตามกันอยู่นั่นแหละ
ถัดไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากคลิปแรกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อันนี้เขาถ่ายได้นะชาวบ้านถ่ายได้เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน

วัยรุ่นกลุ่มใหญ่ไล่ตีกันบนท้องถนนค่ะ
หลายคนถือมีดไล่ฟันอีกฝ่ายอะค่ะ
บางคนทุบรถจักรยานยนต์ของคู่อริล้มอยู่กลางถนนเลย
อืมเนี่ยครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
คือเหตุมันเกิดขึ้นวันที่เจ็ดธันวาคมประมาณสักห้าทุ่มครึ่งนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าก่อเหตุกันอุกอ่านจริงนะ
ชาวบ้านเขาหวัดภาวะคือจุดเกิดเหตุอยู่ตรงบริเวณ
ย่านบางกระดีเขตบางขุนเทียน
ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่แล้วกันพอเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องกวดขันกันหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามค่ำคืนน่ะเนอะ

ชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็หวาดระแวงกลัวจะโดนลูกหลง
ใช่ คือในคลิปนี้นะคะนอกจากจะมีมีดแล้วเนี่ย
มีระเบิดด้วยนะ ระเบิดนี่แหละมันน่ากลัวคุณชนะ นี่ไง ครับอ่าแล้วถ้ารู้ตัวอยู่แล้วเป็นวัยรุ่น
ผมว่า ไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมดีกว่านะเตือนด้วยความหวังดีจริงนะครับ
ค่ะเอ้าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของรายเดอร์แต่ออกตัวก่อนแบบนี้นะคะ
ว่ารายเดอร์ที่ส่งอาหารที่เราสั่งกันทุกวันเนี่ยมีดีด้วยนะแต่ส่วนที่ไม่ดีก็มี
ครับมีแต่น้อยนะคาดว่าจะมีน้อยรายเดอร์คนนี้ค่ะเขาไปสั่งอาหาร
และหลังจากนั้นเจ้าของร้านไม่เอาอาหารออกมาให้ที่หน้าร้านโมโหโมโหข้ามวันเลยนะ
ถัดไปค่ะเข้ามาทำร้ายเจ้าของในร้านเลยค่ะ
โอ้โหคุณสุภัสราเข้ามาพังร้านไม่พอถือมีดมาด้วยอะ
น่ากลัวมาก ผู้ชายผู้หญิงไม่สนอะทำร้ายหมดเลยอะ
เอาคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดร้านร้านนี้เป็นร้านอาหาร
คือจะเห็นนะว่าตอนแรกรายเดอร์หัวร้อนคนนี้มาไล่แทง
เจ้าของร้านนะคะคนแรกที่เขาพุ่งเข้าไปเป็นเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงด้วยนะ
นี่ดูดินี่มาหาผู้หญิงก่อนอื้อหือ
ยังดีนะมีผู้ชายมาช่วยไม่งั้นทำท่าจะแทงแล้วอะ
ใช่ค่ะแล้วคนที่มาช่วยก็คือเจ้าของร้านอีกคนนึง

วิ่งกันไปวิ่งกันมายื้อกันไปยื้อกันมา
ฝ่ายชายเข้าไปหลบอยู่ในห้องนี้
มันก็จะตามเข้าไปอีกอะค่ะ สรุปสุดท้ายฝ่ายหญิงต้องหนีตายออกไป ครับ
ไปบอกให้รอปภมาช่วยนะคะ ที่น่าสนใจคือผู้ชายอะ
ได้รับบาดเจ็บด้วยนะโดนคมมีดเข้าไปครับ
อะทางผู้หญิงนะครับเจ้าของร้านเนี่ย
เขานำคลิปนี้ออกมาโพสต์ไว้แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ว่า
คือก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องนี้หนึ่งวันรายเดอร์คนนี้
คือเขาเนี่ยนะฮะมาสั่งอาหารที่ร้านแล้วในวันนั้นเขาก็ไม่ยอมแต่งชุดรายเดอร์ด้วย
ก็ไม่รู้นี่ว่าเป็นสีไหนอะไรยังไงมาในชุดแบบดำอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้ที่เขาโมโหเนี่ยเขาบอกว่าเขามาจอดรอรับอาหารที่ร้าน
แต่ที่ร้านเนี่ยให้ไปจอดตรงจุดที่รอ
แล้วก็ทางร้านไม่สามารถเอาอาหารไปส่งได้คือมันไม่สะดวกที่จะไปส่ง
ก็ต้องให้รายเดอร์เดินเข้ามาเพื่อรับอาหาร
แต่ลักษณะเหมือนทำให้เขาไม่พอใจเขาก็เลยมาโวยวายกับทางร้านแบบนี้นะครับ
ในวันนั้นเนี่ยวันแรกที่มีเรื่องกันเนี่ยก็โวยวายกันแบบนี้อยู่พักหนึ่ง
จนรอปภมาห้ามไว้ทัน
แต่อย่างนี้วันต่อมาอย่างที่คุณสุภัสราบอกแขนฝังหุ่น
มาอีกวันหนึ่งโอ้โหเอามีดมาจะไล่แทงเขาเลยอะครับ

ก็เลยเอามีดมาไล่แทงเจ้าของร้านเนี่ยวันถัดมา
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านแจ้งความกับสถานีตำรวจในท้องที่แล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวรายเดอร์หัวร้อนคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้เพราะมันอุกอาจมาก ครับ เข้ามาในร้านแล้วถือมีดมาจะแทงเลยอะ อุกอาจมากอะค่ะ แล้วมีอาวุธมีดด้วยนะ
น่ากลัวคุณผู้ชมเรื่องของผีถามหน่อยหลายคนก็กลัวผีถูกไหม ดิฉันก็กลัวค่ะ
แต่ที่พึ่งเราส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นพระ เอาแต่มาวันนี้ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
พระถูกผีสิงเฮ้ยต้องให้คนที่มีวิชาอาคมช่วยแก้หน่อยครับ ค่ะ

ออก ออกมาออกมาช่วยจับเลยออกมา ออกมา ออกมา ออกมาออกมาออกมาออกมาออกมาพื้นนอนกับพื้นออกมาเอา
ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา

มาออกมาออกมาออกมา ออกมา ออก ออกออก ออกมา มึง

มา มา มา มา มา เออ ไป ลงมา ลงมา ลงมา ไปหมด ไป มามาทำพระ ไป ไป
ไป ไป ไป ไป ไป ไป ออกไปซะมึงอย่ามาทำกับนักบวช
กูไม่ชอบนะไอ้ผีปากดีไอ้หมอผีบาปบุญคุณโทษ
ไม่มีเลยรู้จักบาปบุญคุณโทษฮะ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ฮะ
ไป มึงดูเทียนดำหมดเลยไหมเนี่ย โอ้โห เนี่ยครับเนี่ยจะช่วงที่
กำลังไล่ได้ไล่ผีนะ โอ้โห พระรูปนี้แบบโอ้โหตะโกนอ้า โอ้โหนี่นี่นี่ นี่
ใหญ่เลย คลิปนี้ครับทางเพจ เฟซบุ๊ก ชมรมคนเลี้ยงผี โอ้ยค่ะ
ภาษาอังกฤษเขามีด้วยนะ Ghost Club ไลฟ์สด โดยนายดนัยคงศิลป์
หรือว่าอาจารย์ขุนกวีศรีสยามอาจารย์ท่านนี้นี่แหละครับ
เป็นอาจารย์แก้คุณสัยชื่อดังที่จังหวัดราชบุรีกำลังทำพิธีแก้คุณสัยออกจากพระรูปนี้ก็คือ
พระเมธวัฒน์ที่เดินทางมาจากโคราชบวชมาสี่ปีได้ในช่วงนี้
ไม่ไหวแล้วแล้วก็พอลงไปนอนตรงนี้ไปลงไปนอนอย่างนี้
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย เอออะไรแบบนั้นอะ ไอ้สัตว์เลื้อยคลาน
โอ้โหสุดท้ายนะครับก็นอนลงไปอย่างนี้แล้วก็พูดนู่นพูดนี่
มีอาการแบบโอ้โหเหมือนโดนผีเข้าอะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ตอนที่ยังคุยกันรู้เรื่องนะพระเมธวัฒน์เนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีอาการคล้ายมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตัวอยู่ในเส้นเอ็นแล้วก็อยู่ในกระดูก
ปวดตัวไปหมดไปหาหมอมาแล้วก็ไม่หายสุดท้ายต้องมาหาหมอผีแบบนี้ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุยได้นะและหลังจากนั้นจะเป็นช่วงที่ต้องไล่ผีออกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ในพิธีกรรมในพิธีกรรมเขามีเทียนค่ะ
เขาเทียนจุดไฟเลยนะแล้วเทียนมันไฟเนี่ยลุกโอ้โหลุกแบบเนี้ยค่ะ เออ
มาวนใกล้บริเวณศีรษะของพระ นี่ใกล้มาก
แล้วเอามาตั้งไว้ที่หน้าผาก เขาบอกว่าบางครั้งนะเฉียวโดนศีรษะ เออ
ควันไฟสีดำดำอะติดอยู่ที่ศีรษะของพระเลย ไอ้ควันไฟไม่เท่าไหร่
น้ำตาเทียนเนี่ยเขาก็ระวังอยู่เห็นไหมเขาพยายามเอามือรองไว้ไงคุณ
ใช่ใช่ใช่ และนอกจากนี้นะเอามีดกริดจ่อที่ศีรษะ
แล้วท่องไปด้วยนะเวสะพุทธะเวสะพุทธะท่องแบบนี้ค่ะ
เอาเอาจากนั้นนะครับพระรูปนี้ก็มีอาการตัวสั่นขาสั่น
ตะโกนหยาบคายอย่างที่ผมบอกนั่นแหละแล้วยังไงล่ะเขาว่ากันว่าเพราะว่าโดนของ
แต่บางคนที่เห็นคลิปนี้ชาวเน็ตบางคนเขาบอกนะผมไม่ได้บอกนะ
ชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสงสัยบอกที่ร้องร้องเพราะความร้อนจากเปลวไฟหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเรื่องความเชื่อนี่นะเอางี้ละกัน
ทำพิธีอยู่พักใหญ่พอเสร็จพิธีครับอาจารย์ขุนกวีก็ได้ยกมือไหว้ขอขมาพระเมธวัฒน์ด้วยนะ
แล้วก็หลายคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้อย่างนี้เอาจริง
พฤติกรรมแบบนี้พฤติกรรมของพระเนี่ยผิดต่อวินัยสงฆ์หรือไม่
ชาวเน็ตเขาก็ตั้ง คำถามกัน แบบนี้เดี๋ยว สักพัก คงมี คำตอบนะคะปราศจาก ทุกโศก โรคภัยมีชื่อ เสียงระบือไกล
คลิปนี้เป็นกระแสอยู่เหมือนกัน
ไปที่สำนักวิมานอสูร ทำไมเราต้องไปที่นี้ล่ะ อืม
จะต้องไปเจออาจารย์ขุนกวีไงที่ไปทำพิธีไล่ผีเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไปเจอนะไปเจออาจารย์ขุนกวีค่ะ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ภาพที่ปรากฏน่ะนู้นสี่ธันวาคม
พระรูปนี้ติดต่อเข้ามาบอกว่าโดนคุณสัยนานมากละยี่สิบปี อ่า
ทำพิธีไล่ให้แล้วล่ะตามวิชาศาสตร์วิมานอสูร บอกว่าตัวเองศึกษามานะคะยืนยันว่าทำได้จริงแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
ส่วนใหญ่คนที่มาหาเนี่ยคือคนที่หมดที่พึ่งการรักษาในทางปัจจุบัน
แกก็ยืนยันนะไม่ได้ทำธุรกิจเพราะทำเป็นอาชีพเสริมลักษณะแบบนั้นแล้วกันจริง
จริงเขาก็มีอาชีพของเขาอยู่แล้ว
คือเขาทำอาชีพทำสวนเป็นหลักแล้วเรื่องของการทำคุณสัยไอ้
การแก้คุณสัยเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพเขา
แค่อยากจะช่วยเหลือแล้วเขาไม่ได้คิดค่ารักษา
แต่อยู่ที่จิตศรัทธาใครจะให้อะไรยังไงเท่านั้นเอง
ไปถามทางพระบ้างละกันพระเมธวัฒน์พระที่ท่านอยู่ในคลิปนั่นแหละ
ท่านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ก็อยากจะให้ใครหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้เข้าใจอัตมาด้วย
ตัวพระเนี่ยตอนผู้สื่อข่าวของเราคุยกับพระเนี่ย
คือพระท่านบอกว่าเข้าใจอัตมาเถอะอัตมาเองก็รักษาหลายอย่าง
ทำหลายวิธีแล้วไม่หายสักทีก็เลยลองมาที่นี่ดู
สรุปหายด้วยนะหลังจากพิธีเนี่ยหายเป็นปกติด้วยนะ
ท่านว่าอย่างนั้นนะ อืม ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ก็สรุปแล้วเรื่องนี้ก็เป็น เรื่องของความเชื่อนะ คะ เมต ตาว่าจริงครับ
เอาเรื่องถัดไปค่ะที่สมุทรประการเรื่องนี้ไม่ต้องเชื่อค่ะ
เพราะว่าหลักฐานยืนยันแน่นอนผู้ชายคนนึงนะคะ
หลับไม่ได้สติเลยจะต้องให้เพื่อนสองคนอะ
แบกขึ้นบ่ากลับบ้านเขาเป็นอะไรเขาป่วยหรือเปล่า

ถอนอย่างเดียว โอ้ มันมันมันต้องถอนจังสิมันต้องถอนเหรอ แล้วแล้วแล้วแล้ว
แล้วแล้ว แล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้น ล่ะสุภัสรา
เอ้าเล่าให้ฟังก่อนว่าคนที่ไปเห็นนี่เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะ
ประจำสมุทรปราการค่ะขับรถอยู่ไงที่อำเภอเมืองนี่แหละ
ระหว่างทางไปเจอผู้ชายสองคน แบกเพื่อนที่หมดสติอยู่หนึ่งคน

แบกคือลักษณะผลัดกันแบกอะค่ะ
คนหนึ่งก็เหนื่อยแล้วก็เอาเพื่อนงั้นเพื่อนนายมาแบกบ้าง
เอามาต่อมาต่อเออสรุปแล้วเขาเป็นอะไร
เขาเป็นอะไร ครับ อยากจะ รู้อะเขาเขาอะไรนะ เขาเมา เนี่ยครับสรุปว่าเมาฮะ เขา เมาเอาบอกสั้นๆก่อนเมา
แล้วเพื่อนเนี่ยก็เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นชาวเมียนมา
ก็มาทำงานอยู่ในเมืองไทยอะเนาะก็คงไปนั่งโก๊งเหล้ากัน
สองคนเนี่ยยังพอไหวแต่คนข้างบนนั้นน่ะไม่ไหวเลย
ไม่ไหว เพื่อนเมาเพื่อนเมาเอ้าก็ต้องดูแลกัน
เราและนายจะมีกันและกันเสมอ
แต่อย่าเป็นบ่อยนะอย่ามีกันและกันเสมอนะคะเอานานทีก็ยังดี
แต่เขาบอกว่าคนที่เมาเนี่ยหลังจากนี้ไปดูคลิปเลยนะจะรักเพื่อนมาก
จริงนะเพื่อนเพื่อนรักกันเพื่อนรักกันนะไม่ทิ้งกันอย่างนี้
อะเรื่องของการแก้บนส่วนใหญ่ก็ต้องไปบนเพื่อได้โชคได้ลาบถูกไหม

สาวกลุ่มนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้โชคได้ลาบแต่เธอต้องมาแก้บนเพราะอะไร

ถ้าพี่อยาก

ดิฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะถ้าจะเต้นหนักขนาดนี้ค่ะ
เอาจริงนี่จะมาลำกันทั้งโรงงานเลยปะเนี่ย
เพราะว่าเขาได้โบนัสกันทั้งโรงงาน
ไม่ได้โชคไม่ได้ลาบแต่ยังได้ได้โบนัสและได้สามเดือนคุณค่ะโอ้โห

สาวโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมรจนะขออภัยค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
และเจ้านายไม่ขัดด้วยนะ ลำโพงน่ะไปจัดหามาให้รำเอง เอาเจ้านายทำไง โอ้ ไหน
ไหนพนักงานจะมารำแก้บนเลยจัดลำโพงให้เลย
โหนี่รำกันขนาดนี้แหมยินดีด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลยมาดูเลยมาดูเลยมาดูเลยคุณผู้ชมผมอยากให้ดู
นี่คุณลำลำรอเลยเหรอ นี่คุณลำรออะไร

คุณพูดเองเนาะ แต่เอางี้ผมบอกไว้ก่อน
ไม่มีโบนัสเราก็แฮปปี้เราก็อยู่ได้เป็นไงผมอยู่เป็นไหม

ทำไมหลายคนใส่หน้าใส่หน้าทำไมตั้งใจทำงานสิ
ดูเขาเป็นตัวอย่างเอาไป
คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูเรื่องนี้สายมูห้ามพลาดครับ
เราจะพาไปมูกันที่ไหนไปที่จังหวัดนครปฐม

นี่ครับคุณผู้ชมครับกำลังทำพิธีปลุกเสกเหรียญท้าเวสสุวรรณ

เชื่อกันว่ามีโชคแน่นอนแต่ว่าจะมีโชคอะไรยังไง
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยประนมมือแล้วพูดตามผม

จะพาไปวัดที่เสริมสิริมงคลที่จังหวัดนครปฐม
วัดหว่างวัดหว่าง วัดสว่างอารมณ์
นี่ครับ พระครูยติธรรมานุยุทธ์นะครับ
หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะบางคนเรียกหลวงพ่อแป๊ะก็แล้วแต่
แต่ผมเรียกว่าพระอาจารย์แป๊ะนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ท่านเนี่ยนะฮะใช้เวลาเลิกดียามดี สิบสามนาฬิกาเก้านาที
เมื่อวานนี้ฮะทำพิธีพุทธาเทวาพิเศษอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว
เหรียญท้าเวสสุวรรณรุ่นสถาปนากองพิธีการกรมเสมียนตรากระทรวงมหาดไทยครบรอบห้าปี

โดยทำพิธีที่หน้าเทพอสูรสามองค์ก็มีท้าวเวสสุวรรณพระราหูท้าวหิรัญพนาศูนย์
แต่ละองค์มีความหมายไม่เหมือนกันนะคุณสุภัสรานะบอกให้ฟังแบบนี้เป็นความรู้เอาไว้
ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพเจ้าแห่งอสูรยักษ์รวมถึงพูดผีปีศาจเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์
ส่วนองค์ถัดไปเท้าเทพฮิรันพนาศูนย์เป็นเทพอสูรในเรื่องของสุขภาพค่ะให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ส่วนเทพองค์สุดท้ายพระราหู เป็นเทพอสูรที่มาขจัดเคราะห์ภัยหนุนเสริมสิริมงคลของชีวิต
เอาแน่นอนแหละหลังพิธีเนี่ยก็ต้องไปส่องน้ำตาเทียนเพราะในนี้มีน้ำตาเทียนด้วยคุณ
นี่ไปดูไปดูอุ้ย ใสอะ ใสอะ

เห็นเห็นเห็นเห็นเห็นเป็นใสอะ เห็นเป็นใสคือเห็นเป็นอะไร
ดิฉันไม่ค่อยถนัดหรอกค่ะภาษาอีสานคุณพูดคุณก็ต้องแปลด้วย

แต่อย่างนี้อย่างนี้แล้วแต่นะเป็นความเชื่อคุณผู้ชมฮะ
ยังไงซะดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
มาที่เรื่องราวสนุกสนานของเด็กกันบ้าง
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก

ปกติเด็กเนี่ยเวลาได้ยินเสียงอะไรที่มันคล้ายเพลง

น้องคนนี้บอกว่าไม่ต้องรอให้เป็นเพลงหรอกค่ะ

หนูเห็นแม่ไหม
แม่กำลังกวดน้ำเลย เต้นเฉยเลย

คือเป็นจังหวะไงคล้ายแรปเปอร์เหมือนกันนะ
ถ้าสวดแบบนี้ผมจะไม่ว่าเลยก็คือ

ชเยอปฏิเทเทนา
อปัชญาอปฏิเทเทคือ
ชนะเอามือเกาดูสิคันไหม

ถ้าเต้นอย่างนี้โอ้โหก็ได้หมดทุกจังหวะแหละ

น้องก็คิดว่าเป็นเพลงก็เลยลุกขึ้นเต้น
แต่ก็น่ารักดีนะคุณแม่ขำจะแย่แล้วนะคะคุณแม่เสื้อชมพูสั่นหมดเลยเอา
เจ็ดค่ะ คุณผู้ชมเวลาไปทำบุญไปทำบุญกันเรียบร้อยนะ พระท่านก็จะให้พร

ปะพรมน้ำมนต์แต่เด็กคนนี้บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำเองได้
คุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกหน่อยนะกลับบ้านไปหัวปูดมาแล้ว
แต่ได้บุญเยอะไงปูดเยอะปูดเยอะบุญเยอะ
เอาดูดูดูแหม เพียงเพียงโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะคือทำเองเลยพระท่านไม่ต้องทำ
คือให้เดาน้องน่าจะมาวัดหลายครั้ง
แล้วก็เห็นที่หลวงพ่อเนี่ยทำหลายครั้งก็คือ
สนุกดี สนุกดีก็ไปตีตีหัวคนนู้นคนนี้ เอาโตมาค่อยอธิบายให้เข้าใจนะ

อ่าทีนี้เป็นเรื่องของหนุ่มหนุ่มน้อยตาหวานคนนี้นะคะ
แม้เห็นสาวไม่ได้เลยส่งสายตาเลย
ส่งสายตาแหมร้ายแต่เด็กเลยนะเรา
ต้องไปเรียนกับน้องนะน้องส่งสายตาได้แบบ

เออมันบ่งบอกเลยนะว่าเจอบางสิ่งบางอย่างที่ถูกใจแล้วอะ
เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ถูกใจมากด้วย
มองอย่างนี้ได้แน่นอนผมเคยมองอย่างนี้

พอดีผู้หญิงเขามากับแฟน

ครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปบอกสามีว่า

เอาก็ดีแต่ไปดูซิว่าสามีคนนี้เขาจะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องราวของสองสามีภรรยา ค่ะ
ภรรยาบอกสามีว่าเธอท้องแล้ว
ไปดูสิสามีเขาจะยินดียังไง
นี่หนูกำลังจะมีน้องนะ

แต่หนูทำศัลยกรรมมาเยอะหนูไม่รู้ว่าหน้าตาลูกจะเหมือนใคร
แล้วพี่ทำอะไรมามั่ง เออพี่ก็ทำหมันทำหมัน

ตัวผู้หญิงเขาไม่รู้ดิ

ว่าลูกจะออกมาเหมือนฉันหรือว่าจะเหมือนเธอ

แต่ตัวผู้ชายเนี่ยมั่นใจเลย
ไม่เหมือนฉันแน่นอนเพราะฉันทำหมันแล้ว

จะรอดูด้วยว่ามันน่าจะเหมือนข้างบ้านหรือเหมือนรอปภ

คุณก็ว่าไปนั่นเขาอาจจะแบบ
นั่นแหละ อาจจะ
อาจจะเส้นไหมที่เย็บหมันมันแตกหรืออะไรสักอย่าง
แล้วก็เกิดเป็นตั้งคันขึ้นมาได้

เอ้าสรุปเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง

ด้วยภาพของสองเพื่อนรักนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ สวัสดีครับ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ